คุณผู้ชมครับไปที่ปฐุมธานีค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าคือไปกับภรรยานะตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาค่าเทอมไปจ่าย
ค่าเทอมลูกนะคะหนึ่งหมื่นบาททีนี้ปรากฏว่า
อาจจะด้วยไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้เช็คค่ะ
เก็บของในรถว่าเออมีอะไรที่มันเป็นขยะบ้างจะเอาลงไปทิ้งพอดี
ก็เก็บรวบรวบไปแล้วก็ทิ้งลงไปที่ถังขยะหน้าห้าง
รู้ตัวอีกทีไอ้กองขยะนั้นเนี่ยมีเงินสดหนึ่งหมื่น
ที่เป็นค่าเทอมลูกอยู่ด้วย
ทีนี้พอไปขอดูกล้องวงจรปิดก็ปรากฏว่ามีผู้ชายเก็บได้นะคะ
แต่ไม่เอามาคืนก็เลยต้องมาแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าให้ช่วยติดตามตัวให้หน่อยเพราะเดือดร้อนจริง

นี่คือนายพิสันแสงจันทร์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะก็มากับภรรยา
แจ้งความต่อตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
ให้เร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่เก็บเงินสดเข้าไปจากถังขยะ
คือเขาเล่าว่าเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ

ทีนี้จังหวะที่จอดรถอยู่ในห้างเนี่ยนะ

ซึ่งพับครึ่งเอาไว้แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้
วางไว้ข้างคอนโซลเกียร์แล้วก็ลงจากรถไป
ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ค่ะภรรยาไม่ได้บอกไงว่า
วางเงินไว้ตรงนี้นะคือเหมือนภรรยาวางเอาไว้
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก
แล้วก็ก่อนเขาจะลงรถเนี่ยก็เก็บของเสร็จขยะต่าง
อยู่ในรถกะว่าจะเอาไปทิ้งทีเดียวเลย
แล้วก็ลงจากรถเอาไปทิ้งขยะที่อยู่ทางเข้าออกของห้าง

เดินไปได้สักพักหนึ่งค่ะภรรยาบอกว่า
อ้าวพี่เดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกด้วยนะ
เขาก็เอ้าเงินอยู่ไหนอะ
เขาก็บอกอยู่ข้างคอนโซเกียร์ไง
ตกใจเลยเพราะว่าจำได้ว่าเก็บขยะไปทิ้ง
รีบวิ่งกลับไปดูที่รถเงินไม่อยู่แล้ว
คิดในใจว่าอยู่ในถังขยะแน่นอน
ก็เลยวิ่งกลับมาดูที่ถังขยะนี่แหละค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันไม่มีค่ะ
ก็ถามว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาตังค์เนี่ยไปจ่ายที่ธนาคารเลยนะ
หมื่นบาทเนี่ยจ่ายที่ธนาคาร
นี้บอกตังอะไรอะอ้าวตังวางไว้อยู่ที่คอนโซลเกียร์ อ่า
ผมก็เฮ้ยไม่มีไม่เห็นเนี่ย

ก็เลยกลับขึ้นมาถามแฟนว่า

แฟนก็เลยบอกว่า อ้าวงั้นไปดูดิเอาทิ้งไปหรือเปล่า
ก็ไปดูที่ถังขยะก็ไปคุยถังขยะดู

แต่พวกขยะอื่นยังอยู่
ใช่ครับแต่มีขยะอื่นยังอยู่แต่เงินไม่มีแล้วครับ
ประมาณสิบนาทีได้ครับ

บอกว่าขอดูภาพจากวงจรปิดได้ไหม
ก็ปรากฏว่าภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะใส่กางเกงขาสั้น

วัยประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีค่ะมาทิ้งขยะตรงที่เดียวกันนี่แหละ
แล้วก็พอทิ้งไปปุ๊บเนี่ยเหมือนมีจังหวะหนึ่งที่เขาล้วงมือ
กลับเข้าไปในถังขยะหยิบอะไรบางอย่างออกมา

จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาในห้าง
คือนายพิสันเห็นแบบนั้นก็เออมีคนเก็บได้นี่นะ
เขารอรอจนห้างปิดเลยนะคะ
กะว่าเดี๋ยวก็คงมีคนไปแจ้งละมั้ง

ปรากฏว่ามันไม่มีค่ะไม่มีใครมาแจ้งเลยว่าเก็บเงินได้หรืออะไรยังไง
ก็เลยอยากวิงวอนให้ผู้ชายคนนี้ช่วยเอาเงินมาคืนเขาหน่อยได้ไหม
เพราะมันคือค่าเทอมของลูกเขาหามาก็เหน็ดเหนื่อย
เขาไม่เอาเรื่องไม่ติดใจเอาความอะไรทั้งนั้น
ขอเงินมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกได้เรียนหนังสือต่อเถอะ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ชายคนนี้ให้
จะได้ติดตามทั้งเรื่องรักทั้งเรื่องเงินด้วย
แล้วก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายหรือเปล่า

พออ่านข่าวนี้ผมเชื่อว่าหลายคนต้องฉุดคิดแบบ

คือบางทีแบบมันลกไงเราก็แบบเอ๊ะเราไปวางตรงไหนบ้างไม่รู้
ตัวผมเองต้องกลับไปดูว่าเราทิ้งเงินไปบ้างหรือเปล่า

คือไม่อยากให้รู้สึกว่าอุ้ยลาบลอย
หรือว่าไม่อยากให้รู้สึกว่าวันนี้โชคดีจัง

คือถ้าเรามองว่ามันเป็นโชคดีจังวันนี้
มันอาจจะเป็นโชคร้ายของใครสักคนนึงแน่ล่ะ

อยากให้คิดถึงแบบหัวอกของอีกคนนึงด้วย

มันไม่เจอแล้วอะแล้วมันเป็นเงินที่เราต้องใช้

ค่าเทอมลูกนะฮะคุณผู้ชมนะฮะไปคืนดีกว่านะครับ